เอาล่ะคุณผู้ชมดูเรื่องราวน่ารักไปแล้วนะคะ

หลายจังหวัดในทางภาคเหนือทางภาคอีสาน

เวลาอากาศเย็นลงเราก็จะต้องหาอาหาร
หรือว่าหาอะไรที่มันอุ่นหรือว่าร้อนช่วยคลายหนาวกันหน่อย
วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่น
ไปหาเมนูเด็ดคลายหนาวกันค่ะ
นี่เลยจ้าข้าวจี่ข้าวนุ่มจ้า
ข้าวจี่ร้อนจ้า
สีก็เหลืองน่ารับประทานมากเลยนะคะ
แล้วก็วางอยู่บนเตาแบบอุ่นเลย
ข้าวจี่เนี่ยนะถ้ามันจะอร่อยเนี่ยมันต้องกรอบข้างนอกใช่ไหม
แล้วก็นุ่มข้างในแล้วก็มีความหอมด้วยนะ จริง
แค่เห็นนี่ก็กลืนน้ำลายแล้วจ้า
ซึ่งข้าวจี่เนี่ยเป็นอาหารพื้นบ้านทางภาคอีสานนะคะ
แต่ต้องบอกว่าถูกใจคนทุกพื้นที่
เพราะความอร่อยแล้วก็คือวิธีทำที่มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายเนอะ
เพียงแค่นำข้าวเหนียวที่สุก
แล้วก็มาอุ่นมานวดนวดด้วยมือเล็กน้อย

คือบางร้านก็จะเป็นแผ่นกลมแบนก้อนแบบนี้
หรือบางร้านก็จะเป็นกลมเหมือนข้าวเหนียวปั้น
แล้วก็แบบปั้นใส่ไม้ไว้นะคะ
แล้วก็โรยด้วยเกลือป่นอีกทีหนึ่ง
จากนั้นก็เอาไปจี่จี่ลงบนเตาที่เตรียมเอาไว้จ้ะ
ชุบไข่แล้วจะจี่ได้เลยจ้า
แต่คุณต้องคอยพลิกนะกลับด้านมันด้วยนะคะ
เพราะว่านี่คือเดี๋ยวข้าวเหนียวข้างนอกมันจะเริ่มแข็ง
แล้วถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเผลอเรอไม่ได้กลับด้านเนี่ยมันจะไหม้
ถูกไหมที่สำคัญคือคุณต้องอย่าลืมนะพลิกไปแล้ว
แล้วก็ต้องหยิบข้าวจี่ขึ้นมา
นำข้าวจี่ขึ้นมามาชุบไข่อีกทีนึงแล้วก็ไปจี่ต่อ
ทำซ้ำแบบนี้จนกว่าข้าวเหนียวจะพองตัวขึ้นมา
แล้วพอไข่มันสุกมันจะมีสีเหลืองแบบนี้
แล้วก็มีความเกลียมเล็กน้อยคุณเห็นไหม
เริ่มพองขึ้นมาแล้วโอ้โหอยากจะให้ทีวีมีกลิ่น
เท่านี้แหละพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
เขาเป็นพ่อค้าขายข้าวจี่นี่แหละเขาบอกว่าระยะนี้
อากาศก็เริ่มจะหนาวเย็นลงแล้วก็ทำให้อาหารที่สร้างความอบอุ่น
แก่ร่างกายอย่างพวกเมนูปิ้งย่างอะนี่มี
หมูปิ้งปีกไก่ปิ้งตับปิ้งหมูแดดเดียวอะไรอย่างนี้
ขายดีมากเป็นพิเศษเลย
ซึ่งข้าวจี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูฮิตที่

ขายหมดวันละกว่าพันก้อนนะคะ

ฮิ้วไปโรงเรียนได้แบบนี้เพียงก้อนละห้าบาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม
เขาบอกว่าช่วงนี้ขายดีมากด้วย
ก็เลยทำให้รายได้ช่วงนี้รายได้ค่อนข้างดี
แล้วก็อีกอย่างก็คือจะมีคนชอบมาเหมาไปออกโรงทาน
แล้วก็บางทีก็เหมาไปงานเลี้ยงบริษัทก็มีเหมือนกัน
ซึ่งร้านเนี่ยก็จะมีบริการไปปิ้งให้ถึงที่เลยเหมือนออกงานนะคุณ
เริ่มต้นราคาออกงานเนี่ยนะ สามพัน บาท
เช่นเดียวกับการขายที่หน้าโรงเรียนก็จะมีแบบนี้

เขาจะขายเป็นสองช่วงเวลา
ช่วงเช้าเริ่มขายเช้าเลยค่ะหกโมงเช้าไปจนถึงเก้าโมง
แล้วก็เป็นช่วงเวลาบ่ายโรงเรียนเลิกอะค่ะ
ก็จะขายตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงหกโมงเย็นนั่นเองนะจ๊ะ

สำหรับเมนูข้าวจี่ร้อนแบบนี้
แล้วช่วงนี้ก็น่าจะขายดิบขายดีด้วยเหมือนกันนะคะ
ยังไงก็มีโอกาสก็ลองชิมกันดู
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูคลายหนาวได้ดีทีเดียว